คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราต่อด้วยเรื่องราวของความรักอลวนหัวใจอลเวงกันบ้างดีกว่า
เชอรี่ไม่ใช่ซีรีส์เรื่องใหม่นะแต่เป็นเรื่องราวความรักของนักแสดงหนุ่มสุดหล่อ

ไม่ใช่อะไรมันเป็นเรื่องราวความรักอีรุงตุงนังแฟนใหม่แฟนเก่า
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้เมื่อไม่นานมานี้ค่ะหนุ่มอินดี้เนี่ยนะ
เขาเปิดตัวคบแฟนสาวนอกวงการอย่างน้องฟ้าใสไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี หกสอง ค่ะ
แต่จู่เนี่ยเจ้าตัวก็ออกมายอมรับว่าเลิกกับฝ่ายหญิงไปแล้ว
หลังสารสัมพันธ์กันมาได้แปดเดือนจากนั้นค่ะอินดี้เนี่ยโสดได้ไม่นานนะ
ก็มีข่าวว่ากำลังคบสาวใหม่ที่ชื่อปอนค่ะแต่คนเนี่ยก็ลือว่าสาวปอนคนนี้เคยมีลูกมาแล้วนะ
แล้วพอนักแสดงหนุ่มรู้เข้าเนี่ยก็เป็นเหตุทำให้บอกลาฝ่ายหญิงค่ะ
แล้วก็กลับมาหาแฟนเก่าที่ชื่อฟ้าใสอีกรอบนึงเป็นยังไงล่ะโอละหมานไหมล่ะบ้านนี้คุณผู้ชม
แต่ล่าสุดนะคะได้เจออินดี้ค่ะเราก็เลยไม่พลาดที่จะถามถึงเรื่องเหตุผลที่เลิกกับสาวปอนนะคะที่เขาลือว่ามีลูกแล้วเนี่ย
ทั้งเรื่องหวนกลับไปหาแฟนเก่าอย่างฟ้าใส เจ้าตัวบอกว่ากับฟ้าใสตอนนี้เลิกกันนะคะ เลิกกันด้วยดี แล้วก็ไม่ถึงขั้นตัดขาดก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกันอยู่
แต่กับสาวปอนเนี่ยสาเหตุที่เลิกลากันนั้นไม่ใช่เพราะว่าปอนมีลูกนะที่แล้วตนไม่อยากคบแต่ว่าเพราะว่าปอนเนี่ยโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอินดี้จึงเสียความรู้สึกก็เลยขอเลิกดีกว่าค่ะ
เขาก็ ชวนคุยในเรื่องของนี้ว่าเออเราโอเคไหมกับการที่แบบมีถ้าแบบมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนแยบถามอะพอมารู้อีกที ครั้งแรกเขาก็เลือกที่จะบอกอ๋อไม่มี ยังที่ยังเลือกที่จะแบบอ๋อไม่มีนะแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งผมก็ทำงานอย่างเงี้ยปกติ ก็มายอมรับกับผมเลยเออที่ชวนคุยวันนั้นอะสรุปว่าเรามีนะเขาก็มา ขอโทษเราว่าเอ้ย
ขอโทษนะที่โกหกหรืออะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ซึ่งผมก็ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเรื่องเรื่องแบบนี้มันมันมันใหญ่มากนะที่ไม่ควรจะมานั่งโกหกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สาม เขาก็โยนเขาบอกว่าลูกเนี่ยไม่ใช่ลูกเขานะ แต่เป็นลูกของน้องเขา อะไรอย่างเงี้ย คือครั้งที่สามเนี่ยมันทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยไม่ละผมจะจ้าต่อเมื่อคนเนี้ยเดินเข้ามาแล้วโกหกผม
เลิกกับสาวปอนเนี่ยปอนเขาก็บอกว่าเขามีลูกแล้วจริงๆนะคะแต่ว่าเลิกกันเนี่ยไม่ใช่เพราะสาวปอนมีลูกนะเลิกกันเนี่ยเพราะว่าสาวปอนเนี่ยพูดแบบไม่ตรงกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ เลยแบบ รับ ไม่ไหว เออ ค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมของ ฝั่ง อินดี้เนาะเราเองก็ไม่ได้ฟังจากฝั่งคุณปอนเนาะ